ขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพศที่แล้ว
ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มัน
ลูกเขาห่วงใยเรื่องความปลอดภัย ก็เลยยัง กลับไม่ได้ อืม
แต่ยังไงผมก็จะกลับ แล้วผมกลับไปนะ ย้ำไว้นะ
อาศัยหัวใจตัวเอง น้องอิงจะเป็นคนประกาศ
ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร
รับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย
นี่ อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับ พลังประชารัฐเพื่อขอกลับ
ไม่มี นี่ ชีวิตผมเนี่ย
สร้างตัวเองมาตลอด ไอ้เรื่องง้อคนเนี่ย คงยาก
ถ้าเลือกถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยไป เขาจะไปเกี้ยเสียกับอำนาจเก่า
เพื่อเอาทักษิณกลับบ้าน แล้วมันมันไม่น่าเชื่อ มาก เออ
เราคิดว่า สองวาทกรรมเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกพูดบนเวทีพันธมิตร ครับ
แล้วมันควรจะจบไปแล้ว เราควรจะรู้เท่าทันวาทกรรมนี้ แล้ว อืม
แต่ปรากฏว่าสองวาทกรรมนี้ค่ะ มันถูกขุดขึ้นมาเล่นใหม่
แล้วมันถูกขุดขึ้นมาเล่นในฝั่งที่ต้องการประชาธิปไตย
ก่อนอื่นผมบอกงี้กันว่า ผม ต้องขออภัยที่ตอนเอาพูดเรื่องกลับบ้าน
ขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพศที่แล้ว
แล้วผมพยายามอย่างยิ่งนะผมไปทำออกซิเจนเพื่อให้เสร็จก่อนเวลา
ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มัน
ลูกเขาห่วงใยเรื่องความปลอดภัย ก็เลยยัง กลับไม่ได้ อืม
แต่ยังไงผมก็จะกลับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังอะ
อยู่เมืองนอกนานพวกใส่ร้ายป้ายสีก็เยอะขึ้น
แล้วพวกที่กล่าวหาทางคดีก็เอามายัดให้เราให้การเท็จกับเรา
เพราะฉะนั้นกลับไปดีกว่า สบาย มากค่ะ อืม
แล้วผมกลับไปนะ ย้ำไว้นะ ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆ อืม
รวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย อืม อาศัยหัวใจตัวเอง

เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลผม แล้วยังไงเนี่ย ก็ย้ำอีกครั้งว่า
น้องอิงจะเป็นคนประกาศ ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไร รับรองว่าไม่มีการออกกฎหมาย อืม ค่ะ
นี่ อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับ พลังประชารัฐเพื่อขอกลับไม่มี
นี่ ชีวิตผมเนี่ยนะ มันเกิดจากการสร้างตัวเองมาตลอด
ไอ้เรื่องง้อคนเนี่ย คงยาก นะครับ
แต่เป็นคนที่มีน้ำใจกับคนคบคนได้แต่ไม่ แทบจะเมื่อไหร่เนี่ยจะสะบัดตูดจากผมไปแล้วมาให้ผมง้อ
นี่ไม่มีทาง ไม่ใช่ผม

ช่วยตัวเองได้ อืม นะเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้
กลับบ้าน ลูกสาว ผมจะเป็นเป็นคนบอกเองว่า ผมจะกลับเมื่อไหร่ เรียกว่า
ผมต้องกลับฮะผมไม่กลับไม่ไหวเพราะโดนกลั่นแกล้งดูตลอดเวลา
เอามันเลยหมดเรื่อง ยัง ไงก็ได้ นะ ยังไงก็ได้เอาใจ เรียกว่า
สบายมากดูนี่ปีนี้ปีนี้เจ็ดสิบสี่แล้วนะ ประกาศ ครับ
ปีนี้เจ็ดสิบสี่แล้วนะ ใช่